ส่วนคนที่ยืนหลังผมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แม้ว่าคนนู้นเขาจะประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว
ป้อมไม่ได้ตอบว่าไม่รู้นะครับวันนี้
ตอบว่ายังไม่เคยพูดเลยว่าจะวางมือ

เมื่อวานนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีไม่ได้เข้าประชุมคอรมอนะครับ
อันนี้เป็นแฟมภาพนะท่านลาลาประชุมนะครับ
แต่นักข่าวก็โอ้โหอดลนทนไม่ไหว โทรเลย โทรหายกหู
นักข่าวโทรศัพท์หาเลยเมื่อวานหลายช่องโทรหาเลยนะครับ
ท่านครับท่านครับท่านคะท่านคะ จะรับตำแหน่งในคณะรัฐบาลชุดใหม่
โอ้โหยังไม่ได้ตั้งเลยนักข่าวถามไปนั่นแล้วนะครับ
ไม่ได้ตอบแต่ถามกลับถามกลับถามว่า จะปิดสวิตช์สามปอเลยหรือไง
พูดนะผมไม่เคยพูดนะเรื่องวางมือทางการเมืองเนี่ย
ส่วนจะเอายังไงต่อไปในการจัดตั้งรัฐบาล
บอก รอดูกันแล้วกัน
นั่นฮะอย่างไรก็ตามพลเอกประวิทย
เคยตอบคำถามลักษณะเช่นนี้มาแล้ว
ครั้งนั้นพลเอกประวิทย์ก็ยืนยันว่า
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดถอยทางการเมืองนะครับ

สัมภาษณ์ไปเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
การเมืองไหมครับเร็วๆนี้ครับ ยังยืนอยู่ เอา ถอยที่ไหน ผมยังไม่ได้คิดเลย นะ หมายถึงว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็เป็นนี่ก็ผมเป็นอยู่เปล่าแล้ว แล้วแล้วพลเอกประยุทธ์จะถอยไหมครับได้คุยกันไหมครับ ท่านจะไม่ลาออกใช่ไหมคะ โอ้โธ่เอ้ยถามแล้ว โถเอ้ยถามอีกแล้ว
ย้ำอีกทีนะอันนี้คือการตอบย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ค่ะ อันตรงนี้เดือนกรกฎาแล้วนะครับนะฮะหลายเดือนแล้ว ค่ะ